ไปดูช่วงที่กู้ภัยร่วมกับตันยูไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยที่ติดค้างอยู่ในบ้านนะคุณผู้ชมครับ
คือเขาเนี่ยไปเจอเพื่อนบ้านพายเรือออกมาอ้าวมีใครนั่งมาด้วย
มีป้าแมวป้าแมวอายุหกสิบเก้าบอกป้าแมวกลัวแล้วไม่ไหวแล้ว
ช่วยป้าแมวเอาป้าแมวออกมาหน่อย
จะไปไหนเนี่ย

ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปนอนที่วัด หมาบ้านบ้านบ้าน

ป้ากลัวน้ำอะพอมันขึ้นบันไดบนพื้นบ้านแบบเดินยูบยูบยูบ ป้าเป็นคนกลัวน้ำ

มันไม่เคยมีอย่างนี้เนี่ย
โอ้โหใครเห็นก็สงสารป้าแมว

คือเจอน้ำทะลักเข้าบ้านพลักพลักพลักพลักพลัก
อยู่คนเดียวว่ายน้ำก็ไม่เป็น
ป้าร้องไห้ไม่อายใครเลยเห็นไหมล่ะ

ตอนที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูนะครับ
เอาเรือท้องแบนออกช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ในบ้านนะครับ
หลังจากคันดินกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันพังทลายครับ
แล้วก็ชุมชนสิบตะบนบางปรากฏนะครับอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
มีผู้ได้รับผลกระทบแล้วกว่าสามร้อยหลังคาเรือนนะครับ
ระดับน้ำสูงตั้งแต่หนึ่งเมตรขึ้นไป
บางจุดเขาบอกว่าเกือบเกือบแล้วเกือบเกือบแล้วเกือบสองเมตรแล้วนะครับ
มีบางคนนะครับเป็นห่วงนะฮะเป็นห่วงบ้านไม่ยอมออกไปไหน
เก็บข้าวเก็บของนอนอยู่ในบ้านนั่นแหละนอนอยู่บนชั้นสอง
เพราะว่าบ้านหลังนั้นน้ำยังไม่ถึงชั้นสอง
บางรายก็เก็บข้าวของไปอยู่บ้านญาติแล้วก็มี
ระหว่างทางครับที่กู้ภัยก็เข้าไปเนี่ย
ไปเจอชาวบ้านพายเรือออกมาพาป้าแมวออกมา
แมวจะเจ็ดสิบแล้วหกสิบเก้าปีแล้ว
ชาวบ้านในชุมชนสิบนะครับตะบนบางปรากฏนะฮะ
ที่บ้านได้รับผลกระทบน้ำท่วมสูงถึงพื้นบ้านชั้นบน
อาศัยอยู่ไม่ได้แล้วนะครับเลยเข้าไปช่วยเหลือ
ป้าแมวสะอื้นให้ฮะสะอื้นให้แล้วก็เล่าบอกว่า

ขึ้นถึงพื้นบ้านชั้นบนแล้วกลัวมากเลย
ทนความกลัวไม่ไหวบอกเพื่อนบ้านบอก
พายเรือไปส่งฉันหน่อยพายเรือไปส่งฉันที่บ้านญาติหน่อย
กู้ภัยก็นำตัวไปส่งต่อด้วยความปลอดภัยครับ

ส่วนที่บริเวณถนนสายสามศูนย์เก้าป่าโมกอายุทยาสายในนะครับ
ตะบนบางปรากฏอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
นอกจากน้ำจะทะลักท่วมชุมชนในตะบนบางปรากฏแห่งนี้แล้วนะฮะ

ยังไหลข้ามถนนป่าโมกอายุทยาเข้าพื้นที่ตะบนโรงช้าง
ระยะทางสองร้อยเมตรได้เห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยกันอำนวยการจราจร
แล้วก็เอาดินมาถมคันดินบนถนน
เพื่อป้องกันน้ำเอ่อล้นไหลข้ามถนนนะฮะ
ไปขยายวงกว้างเอ่อข้ามถนนไปที่สามศูนย์เก้าอ่างทองอายุทยา
หมู่ที่เจ็ดตะบนโภษะอำเภอเมือง
เจ้าหน้าที่ก็เร่งป้องกันอย่างเต็มที่แล้วครับ
เพราะถ้าข้ามไปก็อีกบ้านหนึ่งก็จะน้ำท่วมไปด้วยแล้วล่ะครับ